สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลามาอัปเดตข่าวบันเทิงในไทยรัฐบันเทิงเที่ยงนี้กับใบตองรัชตะวันนะคะคุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะถือเป็นวันครบรอบ ยี่สิบสี่ ปีการจากไปของราชินีเพลงลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ
ก็ได้เดินทางไปร่วมทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับแม่พึ่งกันที่วัดภาษีเอกมัยค่ะ
วันที่ สิบสาม มิถุนายนของทุกปีนะคะถือเป็นวันครบรอบการจากไปของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
โดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาไกรสอนลีละเมคิน
สามีของนักร้องผู้ล่วงลับและพระเพชรลูกชายค่ะ
ได้เดินทางไปที่บริเวณสาลาอนุสรวัดภาษีเหมือนเช่นทุกปี
เพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับนักร้องลูกทุ่งขวัญใจของคนไทยตลอดกาล
โดยมีพิธีสวดบังสุกุลอัฐิและทำพิธีบวงสวงแบบพรามค่ะ
ซึ่งด้านไกรสอนเผยว่าวันครบรอบปีนี้ถือเป็นปีที่พิเศษ
ที่พระเพชรบวชทดแทนบุญคุณให้กับพ่อแม่อีกครั้ง
เชื่อว่าคงจะลบภาพเดิมเมื่อ ห้าถึงหก ปีก่อนได้เป็นอย่างดี
และโดยส่วนตัวปลื้มใจที่ลูกชายบวชให้
เชื่อว่าดวงวิญญาณของพุ่มพวงคงจะปลื้มใจไม่แพ้กันค่ะ
พร้อมทั้งขอบคุณแฟนเพลงนะคะที่ยังรักแล้วก็คิดถึง
แม้ว่าราชินีลูกทุ่งจะจากไปนานถึง ยี่สิบสี่ ปีแล้วก็ตามค่ะ
ปีนี้ครบรอบ ยี่สิบสี่ ปีของการจากไปของแม่พึ่งเนาะ
ก็เหมือนเดิมตอนเช้าวันนี้วันที่สิบสามนี้
ก็อยู่ที่วัดภาษีเดี๋ยวเราจะมีพิธีพราม
พิธีพระบังสุกุลให้คุณพุ่มพวงดวงจันทร์
ทุกคนครบรอบเมื่อไหร่ก็คิดถึงพุ่มพวง
คืออาจจะเป็นหลายอย่างหนึ่งผลงานเพลงด้วย
การทำคุณงามความดีด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือ
เป็นไอดอลของเด็ก นักร้อง ทุกคนขณะนี้
ลูกบวชนี่แหละพิเศษสุดสำหรับแม่แล้ว
แล้วก็ล้างภาพพจน์สมัยก่อนนะตอนที่เป็นพระสมัยคง
คงจะทราบดีที่เป็นข่าวตอนนั้น ห้าหก ปีที่แล้วมั้งเนาะ
พระเพชรเป็นพระแล้วไปที่วัดทัพกระดาน
ออกมาในภาพที่ไม่สวยงาม ปีนี้เลยคิดว่าบวช
และไปวัดทัพกระดานอีกครั้งหนึ่ง
แต่ว่าไปในรูปพระเหมือนเดิม แต่คราวนี้สมบูรณ์แบบทุกอย่าง

ซึ่งหลังจากเสร็จพิธีที่วัดภาษีนะคะ
ไกรสอนและพระเพชรก็ได้เดินทางไปยังวัดทัพกระดาน
จังหวัดสุพรรณบุรีทันทีเพื่อร่วมงานวันรำลึก
ราชินีนักร้องลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ปีที่ ยี่สิบสี่ โดยไกรสอนค่ะจะเป็นตัวแทนมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่เรียนดีเหมือนเช่นทุกปีนะคะสำหรับแฟนเพลงที่ไม่สะดวกไปร่วมงานที่จังหวัดสุพรรณบุรีคืนนี้ก็สามารถมาร่วมงานวันรำลึกราชินีลูกทุ่ง
ครบรอบ ยี่สิบสี่ ปีได้ที่วัดภาษีเอกมัยค่ะ
ซึ่งจะมีมหากรรมคอนเสิร์ตหมอลำจากนักร้องมากมาย